คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์อุทาหรณ์ชายวัย สามสิบเจ็ด ปีอดนอนมา สอง วัน
แต่ก็ฝืนร่างกายตัวเองในการขับรถกระบะเนี่ยนะครับ

สุดท้ายเกิดอาการหลับในขับรถชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ญาติเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็สาหัสสอง
นี่ก็เป็นความเศร้าโศกเสียใจนะครับ
ซึ่งนายอุทัยสุปัญญาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ร้องไห้อยู่ข้างศพของนายบูสุปัญญาอายุห้าสิบสองปีผู้เป็นลุง
หลังเกิดอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า
และเป็นเหตุที่ลุงที่นั่งมาด้วยเสียชีวิต
แล้วก็ยังมีญาติบาดเจ็บอีกสองคน
ส่วนตัวเขาเองเป็นคนขับรถคันนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสายนครพนมธาตุพนม
ช่วงบ้านท่าค้อตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนม
ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยประดมกำลังเข้าตรวจสอบและก็ช่วยเหลือ
พบที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนฝั่งขาเข้าตัวเมือง
มีรถกระบะอิซูซูสีบรอนทองอยู่ในสภาพชนกับเสาไฟฟ้าบริมถนน
หน้ารถกระบะพังยับกระจกหน้าแตกละเอียด
คอนโซลหน้ารถยุบถึงที่นั่งข้างคนขับ
ทำให้คนที่นั่งมาด้วยเสียชีวิตคาที่ก็คือนายบูสุปัญญา
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำศพออกมาจากรถนะครับ
ส่วนคนขับซึ่งเป็นหลานชายแท้ของผู้เสียชีวิต

หลังเกิดเหตุก็ร้องไห้เสียใจด้วยความตื่นตระหนก
และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
เป็นชายที่นั่งท้ายรถกระบะยังไม่ทราบชื่อ

เจ้าหน้าที่กู้ชีพเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลนครพนมอย่างเร่งด่วนนะครับ

ได้ไปร่วมงานบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติ
ที่บ้านหนองประดุกตำบลบ้านพึ่งอำเภอเมืองนครพนม
ได้ช่วยเตรียมงานทำอาหารติดต่อกันมาสองวันแล้ว
ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อย
หลังเสร็จงานบุญมีการชักชวนกันไปไหว้พระธาตุพนมในช่วงเช้านะครับ
พอขากลับจากไหว้พระเสร็จมาถึงที่เกิดเหตุ
นายอุทัยบอกว่ารู้สึกว่าง่วงแล้วก็หลับใน
แต่ตอนหลับในไม่รู้สึกตัวนะครับรู้สึกอีกทีก็รถเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
ทำให้ลุงที่นั่งมาข้างคนขับเสียชีวิตคารถ
ซึ่งรู้สึกเสียใจมากไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็ยอมรับว่าง่วงแต่ก็ฝืนขับรถ
คนอื่นก็ให้ดูเหตุการณ์ที่เขาเผชิญมา

เจ้าหน้าที่จึงได้เร่งตรวจสอบเก็บหลักฐานประกอบการดำเนินคดี
อกจากนี้ยังได้แจ้งเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน
ระมัดระวังหากพักผ่อนไม่เพียงพอ
ไม่ควรขับรถเพราะว่าเสี่ยงอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ